สวัสดี ค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกันแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิเสียและน้องจูด้ง
น้องจูด้งนะอยู่กับเรามานานแล้วแหละแต่เพิ่งจะเปิดเผยหน้าตาไปครั้งแรก

คุณชนะเดชพิรัตนาคนนี้

ริ้วที่คุณมีเนี่ยบ่งบอกถึงความอยู่นานของคุณนะคะ

คุณผู้ชมเรื่องของฟุตบอลวันนี้ติดตามกันด้วยนะครับ
เพราะว่าจะถ่ายทอดสดกันนะฮะวาระแห่งชาติ

ติดตามกันด้วยนะครับ ใช่แล้วค่ะก็
ทางช่องทางต่างไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือออนไลน์

เริ่มเข้าสัญญาณแล้วก็คิกออฟในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ

เอาไปดูกันหน่อยดีกว่านะฮะเพราะว่ายังไงรู้ไหม
มันขึ้นแบบเท่าเทียมเทียมยังไงทั้งเบนซินดีเซลขึ้นหมดเลย
งานนี้ไม่ต้องน้อยหน้าแล้วนะ
ขึ้นหมดเลยดีเซลด้วยเบนซินด้วยใช่
น้ำมันวันนี้สิบสี่มิถุนายนปรับขึ้นอีกแล้วค่ะ
อย่างพวกเบนซินและโซฮอลขึ้นหกสิบสตางค์ต่อลิตร
ราคาน้ำมันเนี่ยหูเดือนนี้ขึ้นกันจุกๆเลยคุณผู้ชมตลอดทั้งเดือนนี้เลย

ล่าสุดวันที่ สิบสี่ มิถุนายนก็ขึ้นอีกแล้วครับพี่ชิสา

ส่วนหนึ่งเห็นบอกว่าทางขนส่งนะครับขอสมกรนะบอกว่า
จำนวนเที่ยวรถเนี่ยที่วิ่งไปส่งตามจุดต่างเนี่ยมันน้อยลงด้วยนะ
ก็คือพวกรถใหญ่รถขนส่งต่างจะใช้น้ำมันดีเซล
เพราะฉะนั้นเขาก็ปรับตัวด้วยการลดเที่ยวลง
พอรถเที่ยวลงคนที่รอใช้บริการ
สิ่งที่ตามมาคืออะไรอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายอย่างอื่น
ค่ากับข้าวหรือเปล่าค่าเดินทางหรือเปล่า
บางจังหวัดเนี่ยวินมอไซค์เนี่ยไม่ขับแล้วนะคะ
คือไม่ไหวแล้วไงแบกรับราคาขนส่งไม่ไหว

ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะมีการปรับยังไง

โอ้โหถ้าเดินจากที่บ้านผมมาที่ไทยรัฐทีวี

โอ้โหน่องโป่งเลยนะครับ
ลองดูอาจจะเปลี่ยนวิธีการใช้พลังงานรูปแบบอื่นแล้วกันนะ

เห็นด้วยค่ะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามเมื่อนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

โอ้โหตามไปล่าท้าผีที่บ้านคุณตาสุดเฮียน
งานนี้เห็นว่าเจอดีว่าแต่เจออะไรต้องติดตาม

วันนี้มาบุกสวนบุกครัวชาวบ้านพังเละเละแบบไหนต้องติดตาม
ตีกันอีกแล้ว
นักเรียนต่างสถาบันตีกันยับกลางถนนไม่พอ
ลามไปถึงชาวบ้านแถวนั้นอีก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวตามมาต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

คุณผู้ชมอย่าลืมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้ด้วยนะ
ข้อความมันจะขึ้นสดหน้าจอตรงนี้บอกไว้ก่อน
ไม่เสียกระตังนะ อ่าส่งไลน์มาฟรีๆเดี๋ยวขึ้นสแกน คิว อาร์โค้ดให้นะคะครับ ครับ
เรื่องของความเชื่อกันหน่อยหลายคนก็เชื่อว่าผีมีจริง
บางคนก็คิดว่าไม่มีจริงหรอกแต่คนกลุ่มนี้เขาคิดว่าผีมีจริง
เขาก็เลยไปบุกพิสูจน์ไปดูซิว่าผีมีจริงหรือไม่ครับ
กี้รองเท้ามันขยับหรือเปล่าวะ ใช่เหรอ เฮ้ยกูบอกแล้วมันขยับ ต้องมึงดึงเชือกว่าเมื่อกี้ ไม่เห็นเมื่อกี้เนี่ย ไม่ต้องเพิ่งจับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยต้อมต้อมต้อมข
เลยรองเท้ามาขยับเองเหรอครับ นั่นน่ะสิ

ผีของแฟนเพจ Facebook ครอบครัวผี The Ghost Family วี สอง คงจะเวอร์ชั่นสองนั่นแหละเขาบอกแบบนี้
บุกไปท้าผีตาช่วย
เขาบอกว่าผีตาช่วยเนี่ยตกบันไดหัวจุ่มน้ำตายที่บ้านโอ้โห
แล้วผีตาช่วยมีอาถรรพ์ตั้งแต่วันตาย
ครับเขาว่าอย่างนี้นะเป็นตำนานนะ
กู้ภัยยกร่างไม่ขึ้นเหมือนไม่ยอมทิ้งบ้านไปไหน
ก็ล่ำลือกันอย่างนี้ก็แสดงว่าวิญญาณก็ยังอยู่ที่บ้านนี่ใช่ไหมล่ะ
คนกลุ่มนี้เขาก็เลยบุกไปพิสูจน์ครับ
เอางี้ละกันช่วงที่ผ่านมาชาวบ้านแถวนั้นเขาเล่าลือกันนะ
บอกว่ายังเจอตาช่วยเนี่ยวนเวียนอยู่ในบ้าน
ทีมงานเลยเข้าไปพิสูจน์ความเฮียนของวิญญาณตาช่วย
เขาว่าอย่างนั้นทีมงานเขาว่าอย่างนั้นว่าไม่เสียเที่ยวจริงๆ อ๋อเขาบอกเล่าหก บนบ้าน
ไปเจอกับผีตาช่วยออกมาทักทาย
เขาเรียกว่ามาแบบเป็นพักๆเห็นไหม นี่
นี่มาแบบสักพักเจอนี่ขนาดยังไม่เดินขึ้นไปบนบ้านนะ
คือแบบทักกันอย่างนี้แล้วตอนกลางคืนเอาจริงนะ
ได้ยินเสียงวอเวลามีใครทักมาแค่นั้นก็ตกใจแล้ว
เสียงดังอะเนอะใช่ไหมล่ะอากาศมันเงียบอะค่ะ
และไอ้จุดที่เป็นไฮไลท์ที่บอกว่าน่าจะเจอจริงน่ะ
ก็คือบริเวณที่นั่งโก๊งเล่ากัน
ก็ต้องขึ้นไปในบ้านก่อนชั้นสองเอาขึ้นไปก่อน
ไอ้จุดที่นั่งกินเหล้ากันเป็นประจำของตาช่วยอะ ครับ
เนี่ยไปเจอรองเท้าบูธเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะ
ค่ะ มันเป็นภาพรองเท้าบูทที่อยู่ตรงนั้นแล้วเรามีลูกศรชี้ดู ดู เอาเอา

แล้วมีพ่อหนุ่มคนนึงเขาหันไปมองเห็นแว๊บ
เป็นไปได้ไหมวิญญาณมาขยับคุณชิสา

แล้วคือไม่ใช่แค่รองเท้าบูธขยับได้นะ
คุณผู้ชมมันมีบางช่วงที่เขาไลฟ์เนี่ยปรากฏเงาประหลาดประหลาดผ่านหน้ากล้องไปด้วย
ก็ต้องหันมาดูจริงหรือเปล่าทีมงานนี่เวอกันไปหมดเลยนะ
แล้วนอกจากนี้นะคุณผู้ชมยังมีช่วงนาทีหลอน
ขณะที่ทีมงานจุดเทียนแล้วก็ปักเทียนใกล้กับรองเท้า
สังเกตที่เปลวเทียนนะมันค่อยรีลงรีลงแล้วก็ดับเลย
ทั้งทั้งที่ไม่มีลมพัดเลยนะคะ ทีมงานบอกลักษณะว่าการดับของเทียนเนี่ย
มันเหมือนคนที่มือเปียกน้ำอะแล้วมาจับเปลวเทียนให้ค่อย
เอาดูดิตาเขาเลือกเลยนะ เออดูค่ะแบบต้องขยี้ตาต้องปาดตาดูอันเนี้ย
เป็นช่วงเวลาเทียนเทียนที่ค่อยหรี่ลง มันไม่เหมือนลมพัดถูกไหมคุณ
ถ้าเป็นลมพัดเนี่ยคือมันจะถูกแบบลมพัดปลิวแล้วก็หายเลย
แต่นี่มันค่อยหรี่ลงแบบนี้ก็เล่นเอาขนลุกสิคะคุณ
ถามหน่อยวันนั้นไอ้ที่ไปไลฟ์สดไปทำคอนเทนต์กัน
อยู่กันยันจบหรือเปล่า ไม่จบเหรอ เป็นผมผมก็ไม่อยู่ เออ

เรื่องของเรื่องเขาบอกว่าเขาต้องยุติการทำคอนเทนต์แต่เพียงเท่านั้น
เพราะมันหลอนจริงว่ากันตามนั้น
แต่อย่างนี้คุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมมีความเชื่อเรื่องพวกนี้
คือเขาก็จะรวมเรื่องราวความเชื่อเอาไว้แหละ
คนที่เขาไม่เชื่อมันก็มีนะคนที่คิดว่าเป็นเรื่องของคอนเทนต์ก็มีเหมือนกัน
แต่บอกเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าในการทำคอนเทนต์ต่างเนี่ย
เวลาเขาจะทำกันเนี่ยเขาจะมีขึ้นเอาไว้อยู่แล้วบอกว่า
คอนเทนต์ต่างพวกนี้ทำเอาไว้เนี่ยเพื่อความบันเทิง
นะก็จะมีคนบางกลุ่มบางพวกที่เขาชอบเรื่องพวกนี้เขาจะมาดูกัน
แต่ถ้าคุณไม่ชอบอะไรยังไงก็ไม่ว่าอะไรกันนะ
ไปดูกลุ่มอื่นกลุ่มอะไรนะที่คุณดูน่ะ

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของอุบัติเหตุกันบ้างครับ
เมื่อรถเก่งคันหนึ่งพุ่งมาแรงมากครับ
ชนรถจักรยานยนต์กระเด็นไปไกลกว่าสี่เมตรเลยครับ

นี่เป็นเหตุการณ์จากกล้องหลังรถเก๋งคันหนึ่งครับ
ซึ่งเขาขับอยู่ที่ถนนสุขุมวิทย์นะฮะ

แต่พูดถึงเนี่ยขับชนเลยเหรอเออ
เหมือนเสยแหละเสยมอเตอร์ไซค์เหินเลยอะค่ะ
แต่มุมนึงนะบางคนเขาบอกอย่างนี้คุณจูด้ง
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ควรจะอยู่เลนขวาสุดถูกไหม

เรื่องผิดถูกเราว่ากันแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันก็เล่นเอาตกใจนะคะคุณ
ใช่ครับเนี่ยฮะเหตุการณ์นี้ก็เป็นภาพจากกล้องหลังรถของอีกคันหนึ่ง
ซึ่งเขาบอกว่าตอนแรกเขาคิดว่าไปเกี่ยวรถคันนั้นล้มแต่ไม่ใช่
ก็เป็นคันที่บันทึกภาพเฉยๆเหตุการณ์เนี่ยเกิดเป็นเกิดที่เลนนะเลนขวาสุด

ใช่ชนรถคันอื่นแต่เขาก็ลงมาช่วยนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการไกล่เกลี่ยกันรถคันเกิดเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหน
หรือเปล่า แต่อีกมุมหนึ่งก็ นะฮะก็ไม่ควรจะขับรถเร็วหรือเปล่า อืม
อันนี้ก็เรามองได้สองมุมนะครับคุณผู้ชมครับ
เอามาฝากเตือนกันเนาะกับอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันอีกครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้ว่ากันยาวเลยเนาะ ดีเลยค่ะ
เรื่องของช้างป่าเราเล่าข่าวนี้มาก็นานอยู่นะ
ใช่ค่ะก็คือเจ้าละมุด ตัวเดิมเลยเจ้าละมุดออกอาละวาดอีกแล้วครับ

อันนี้เห็นคนก็มุ่งหน้ามาแล้วอ่าดูนะพวกเราดูนะเราจะมุดเดินหน้ามาแล้ว
ระยะห่างไม่ถึงสิบวาถ้าสมมติมุ่งหน้ามาแล้วนะ จิตอาสา
ตอนนี้กำลังทำลายต้นกล้วยนะครับ

มาแล้วคุณชิสาคุณจูด้ง ช้างป่าเจ้าละมุดฮะ
เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ฮะ
ขณะที่จิตอาสาเขาเฝ้าระวังเพราะมันเป็นข่าวมาหลายวันแล้วไง
จิตอาสาเขาเลยไปเฝ้าระวังช้างป่าตัวนี้ มาแล้วละมุดมาแล้ว
ช้างป่าเพศผู้อายุ สี่ถึงห้า ปีที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน
หลุดโขลงมาบุกเข้าไปกินกล้วยในสวนของชาวบ้าน
แถวบริเวณบ้านทุ่งแฝกหมู่สามตำบลโพธิอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านเดือดร้อนไงก่อนหน้านี้ไปเตะชาวบ้านเข้า
เตะจริงนะไปเตะในทองบุตรชัยเฉลิมอายุหกสิบแปดปี
บาดเจ็บตอนนี้เนี่ยยังนอนพักรักษาตัวอยู่เลย

ก่อนหน้านี้ มันไปบุกบ้านของนายทองบุตรชัยเฉลิมนี่ไง นะคะก็ ใช่ไหม

ใช่ แล้วเห็นล่าสุดเจ้าละมุดบุกเข้าครัวบ้านของนายแพ้วทวีสุข
ใช่ค่ะก็เปลี่ยนรื้อคนอาหารการกินนี่แหละ
หลังคาบ้านหน้าต่างข้าวของต่างเสียหายไปหมด
นายแพ้วเนี่ยบอกว่าเห็นช้างป่าใช้งวงเนี่ย
ล้วงล้วงจะมาหาอาหารแหละ

ก็เลยล้วงบ้างล้วงเอาสเปรย์ไล่ยุงมาฉีดใส่
แต่มันไม่ไปสิแหมสเปรย์ไล่ยุงก็ใช้ไล่ยุง

ก็ไล่กันอย่างนั้นเป็นชั่วโมงมันไม่ยอมไปไหนนะคะ
แต่สุดท้ายมันคงพอใจมันก็เลยหนีเข้าไปที่ไร่นะคะ
ก็เป็นช้างป่าที่เคยบุกเข้ามาเรื่อยแล้วก็เคยทำให้รถเนี่ยเสียหายไปแล้วสองคันรถไถอีกคันนึง

เยอะแยะเลยนะ
นี่ คือเป็นปัญหาที่แบบว่าบางทีก็ต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่นะ
ต้องดูหน่อยแล้วกันว่าจะทำยังไงดีให้ช้างกับคนอยู่ร่วมกันได้
ไม่ได้บอกว่ากูต้องไปไล่ช้างไปทางนู้นไปทางนี้
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าบางทีมันต้องอยู่ร่วมกันแบบทางสายกลาง

ถ้าช้างเราจะบอกมันยังไงเพราะบางทีเนี่ยบางทีมันเกิดจากการที่เราไปบุกรุกที่ช้างหรือเปล่า
มันเคยอยู่ตรงนั้นแต่เราไปสร้างบ้านไปทำสวนอย่างนี้

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่รัฐผมว่าน่าจะมีส่วนสำคัญในการที่จะกั้นเขตดูแลเขตตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เพื่อให้เป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดตรงกลางที่ระหว่างช้างกับคนจะไม่เข้าหากัน
เพราะถ้าเกิดช้างมาแล้วอะค่ะความเสียหายทั้งนั้นเลย

เนาะมันไม่เหมือนน้องแมวน้องหมาที่จะมาช่วย ได้อะ คนละเรื่องกันเลย
แล้วมีคนได้รับบาดเจ็บจากช่อละมุนไปแล้ว ใช่ค่ะก็ต้องระมัดระวังกันแล้วกัน
ราบกันนะคะ ไปดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของนักเรียนต่างสถาบันตีกันอีกแล้ว
ตีกันต่างฝ่ายต่างไม่พอใจแต่สุดท้ายลูกหลงไปโดนที่ชาวบ้านสิคะ
โอ้โห คุณคะ ดูใหม่ดู ภาพใหม่นะคะคือมอเตอร์ไซค์คู่อรินี่เขาขี่กันมา โอ้ ย เออ
ขี่คู่ตีกันมาเนี่ยเหลืองนี่ไปแล้วนะคันสีแดงเนี่ยนะ
ทีนี้ชาวบ้านชาวบ้านเขาขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่แถวนั้นโดนสิคะ
โดนเบียดจนล้มแถมคู่อริหรือนักเรียนต่างสถาบันยังตามมาตีชาวบ้านอีก ครับ
ชาวบ้านบอกไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม รอดมาได้แต่เจ็บอยู่พอสมควรดูสิคะ

เหตุมันเกิดในพื้นที่ไหนที่บริเวณซอยพรสว่างหกสำรงเหนือจังหวัดสมุทรประการถูกไหม

จากคลิปจะเห็นนะก็คือแน่นอนล่ะมีชุดนักลงนักเรียนถูกไหม

ที่ขับผ่านไปแต่เหมือนกับว่ารถที่ล้มลงไปนั่นน่ะเขาไม่ได้เกี่ยวด้วย
เป็นชาวบ้านเป็นใครก็ไม่รู้อะค่ะ

โดนเลยโดนเลยเห็นว่านักเรียนที่ก่อเหตุเนี่ยมีอาวุธด้วยนะ
เอาอาวุธมีดมาเหมือนจะไล่ฟันเนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นคู่อริกันก็เลยอะขับหนีไปเนี่ยคุณผู้ชม
เรียกว่าเดือดร้อนอะเนาะ
จากกรณีที่คนตีกันคนไม่พอใจกันกลุ่ม
กลุ่มแต่คนอื่นเดือดร้อน
โอ้โหแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยพอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
แล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นอย่างที่เรากลัวกันก็คือ
คนที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่เนี่ยคนบริสุทธิ์อะ
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยต้องมารับผล
คลิปนี้ที่เราได้มาเนี่ยมีคนส่งให้เราถูกไหม
ใช่ค่ะก็คือเป็นกล้องจากวงจรปิดแหละนะ
เขาก็ไม่ประสงค์ออกนามนะเขาบอกว่าอยากจะให้นักข่าวนำไปเสนอหน่อย
แล้วเดี๋ยวจะได้ให้คุณตำรวจนำมาเป็นหลักฐานในการดำเนินจับกลุ่ม
ผู้ที่เกาะเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
แล้วถ้าสมมุติจับมาได้คนที่เดือดร้อนที่สุด
อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ ผู้ปกครอง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหานี้เนี่ยบางทีมันต้องช่วยกันหลายๆฝ่าย อย่างแรกเลยคนในครอบครัวอันนี้ต้อง ครับ เพราะว่ายังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะ ค่ะ
ยอมรับก็มีส่วนสำคัญมากอย่างที่สองสถาบันก็ต้องให้ความแบบว่าความเข้าใจที่ถูกต้อง

จะเป็นเรื่องของแนวความคิดเรื่องของความสามัคคี
เรื่องของการทะเลาะวิวาสอะไรแบบนั้น นะคะ ใช่ครับ
รวมไปถึงเพื่อนกันเองด้วยเตือนกัน
ถ้าจะไปเกาะเหตุไม่ดีก็เตือนกันว่าอย่าไปดีกว่า
ใช่ครับเรื่องนี้คุณชิสาเคยเจอผู้ชายตามจีบแบบน่ากลัวน่ากลัวไหม?
อย่าให้พูดเลยถ้าเล่าก็สามวันแปดวันไม่

ไม่น่าภูมิใจครับเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เจอชายคนหนึ่ง

คือตามจีบอะครับขอเบอร์ขอไม่ให้
ตามมาแบบน่ากลัวครับคุณผู้ชม
มึงมันตามมึง

ทำหน้าที่ของพี่ไปไม่ต้องมาแก้
น้องมันกลัวเนี่ยมันร้องไห้แล้วเนี่ย
สั่นเลย เฮ้ยมันแบบใช่มันน่ากลัวมากอะ เคาะประตูได้ได้ยินนะ มันวิ่งตามมาด้วย มันวิ่งมันวิ่งตามจริง
โอ้โหคุณผู้ชมมุตาน่ากลัวครับ

เขาบอกว่าเขาวิ่งมาหลบในร้านนะฮะ
โดยมีผู้จัดการเนี่ยออกมาช่วยเคลียร์ให้นะครับ
แล้วก็ตะโกนไล่ไล่ชายที่ขายข้าวเกลียบคนนี้ไป
โอ้โหดีนะที่มีคนมาช่วยเนี่ยคุณผู้ชม

แล้วก็เล่าว่าเนี่ยเคยไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย

มาขอเบอร์กับเธอกับเพื่อนนั่นแหละฮะ
แต่ว่าเธอไม่ให้ครับก็เลยวิ่งครับวิ่งตามครับ
พยายามจะเปิดประตูร้านด้วยนะครับ
แล้วก็แอบเข้ามาหลังป้ายเพื่อดักรอ
แต่ดีที่มีพี่ที่ร้านอยู่ด้วยอะครับ

เรื่องแบบนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องลงพื้นที่

ย่านน้องจอกมีนบุรีกรุงเทพ
ไปพูดคุยกับสองสาวผู้เสียหาย
ชื่อน้อยนากับมีนานะ
เธอเนี่ยเป็นพนักงานร้านพิซซ่าอยู่ในปั๊มน้ำมันนั่นแหละค่ะ ครับ
เธอก็บอกว่าวันเกิดเหตุนั่งเล่นอยู่ในร้านสะดวกซื้อค่ะ

ก็โดนชายคนนี้นะที่ขายข้าวเกรียบเนี่ยฮะเดินมาแล้ว

เขามีป้ายที่คอด้วยนะเขาเขียนว่าอะไรรู้ไหม ว่า
เขียนว่าสวัสดีครับผมมาจากนราธิวาส
พอแม่ป่วยช่วยซื้อหน่อย
เดี๋ยวคุณคุณสำเนียงไม่ทางใต้แล้ว
คุณออกไปทางเหน่อไปทางเหน่อสุพรรณแล้ว

แล้วสะพายถุงข้าวเกลียบมาแล้วก็เดินขายให้กับลูกค้าที่จอดอยู่ร้าน
นะฮะสะดวกซื้อนั่นแหละครับคุณชิสา เข้าใจได้
เข้าใจได้แล้วทีนี้เขาก็เลยเดินมาหาผู้หญิงสองคนนี้
แล้วพร้อมกับจะทำท่าตีรังกาโชว์

เออจากนั้นก็บอกกับสองสาวนี้ว่า
น่ารักจัง ขอเบอร์หน่อยอุ้ย

เธอเลยตอบกลับไปชัดเลยว่า
ไม่ให้เบิกค่ะมีแต่เบอร์รองเท้าอะค่ะ ไว้ไม่ได้อยากได้รองเท้า แล้วทีเนี้ยเธอรู้แล้วว่าไม่น่า ก็ดีจะได้ไปซื้อรองเท้าให้

ให้รอปภไปตักเตือนแล้วแล้วจากนั้นเป็นต้นมาคนขายข้าวเกลียบรายนี้ก็หายไป

ไม่มี แสดงว่าต้องไม่ธรรมดาเดี๋ยวค่อยเล่าวันหลังแล้วกัน ไม่อยากพูดตรงนี้ อ่า
เอางี้คุณผู้ชมครับเวลาทำอะไรที่เกินตัวเนี่ยมักจะเกิดเรื่องแบบนี้
อยากรู้ไหมครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นถ้าอยากรู้มาติดตามในช่วง
โอ้โห โอ้โห ขอดูอีกรอบนึง โอ้ย เป็นไงคุณชนะ โอ้โห
คืออยากรู้ว่าฮูลาฮูปมันเป็นยังไง เออ หุ่นดีกว่าเมียที่บ้านผมอีก
เขาไม่ได้โฟกัสที่หุ่นคุณจูด้งคุณจะพูดอย่างนี้
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะ ถ้าเล่นแล้วหุ่นดีแบบนี้
ผมจะกลับไปซื้อให้ภรรยาเล่นนะฮะ อ๋อถ้าเล่นแล้วหุ่นดีใช่ไหม
ไปเปล่า ใหญ่ไปเนอะ แต่อันนี้มันก็ใหญ่ไปเล่นแล้วอาจจะเอวเคล็ดได้ เออ
ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป เป็นเป็นห่วงเอวเป็นห่วงเอว ไม่ไหว ค่ะคุณชนะ ใช่
แต่ว่ามันก็ต้องฝึกนะจริงเอาจริงถ้าเกิดว่าคนที่เล่นจริงมันก็จะมีเลเวลของฮูโลฮูปถูกไหม
เส้นเล็กบ้างเส้นบางบ้างแล้วยิ่งยิ่งหนักยิ่งใหญ่มันจะทำให้เราต้องออกแรงเยอะมากถูกไหม
เออแต่ว่าถ้าใหญ่เบอร์นี้มันไม่แน่ใจว่า อะถ้าไหวคงไม่ใช่สภาพนี้มั้ง คุณชิสาเอาไหวไหม แหม
ถ้าไหวคงไม่ลูกสอง ว่าไปว่าไป จูดง คุยกันเรื่องฮูลาฮูปนะ
ไม่ได้เรื่องอื่นนะอย่าไปคิดเป็นเรื่องอื่นแต่ประการใดนะ เออแต่มันก็ไม่ไหวจริงๆนะ
คุณผู้ชมครับสำหรับพ่อบ้านใจกล้าถ้าจะดูสาวในมือถือเนี่ย
กรุณาดูสิ่งรอบตัวที่มันสะท้อนได้ไม่งั้นอาจเกิดแบบนี้ครับ
ทำอะไรอะ ไม่มีอะไร

คุณชิสา งานดีไหม ค่ะ

แต่หนุ่มคนนี้ถ้าจะไม่เนียนนะจูด้ง
ใช่ครับเพราะเนี่ยกระจกตรงนี้มัน สะท้อน ทำไมอะ

ภรรยาจับได้แบบนี้หลักฐานคามือ
จริง ดิ้นไม่หลุดครับแม่
แต่ถ้าเกมโอเวอร์อย่างนี้มันพอมีวิธีแก้ไหมเล่า

เพราะเท่าที่ดูยังไม่เห็นมีใครสวยสู้แฟนเราได้เลยสักคน
มุกนี้ฟังจนเบื่อ ใช้ไม่ได้ผลนะคะ เอา ไม่ได้ผลเหรอครับ

เอาอย่างนี้นะให้ดูขำอย่าไปคิดอะไรมาก
นะครับ นะครับคุณผู้ชมมาดูสกิดยิ้มที่สาม
เป็นเรื่องของลิงแต่ไม่ใช่ลิงจัก

เขาบอกว่าอยากกินอาหารแต่กินไม่ได้
โดนมนุษย์แกงครับ
เต้ามนุษย์แกล้งฉันเหรอนี่เสียงลิงโอ้โหเจ้า
มนุษย์เธอนี้ทำแบบนี้ไม่ได้นะฉันหิวนะเข้าใจไหมโอ้ยอย่าหลอกกันอย่างนี้สินี่นะ
ครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ คนนี้นะฮะเขายื่นอาหารให้ลิงแต่ว่ายื่นในรถนะ
กินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มอะใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผมเหมือนกันเวลาไปสั่งกับข้าวอะสั่งอาหารอะสั่งลูกชิ้นอะสั่งลูกชิ้น เคยเห็นลิงกินน้ำจิ้มด้วยเหรอ
ปิ้งอะ บอกเออถ้าทำเหลือเดี๋ยวห่อให้หน่อย เดี๋ยวจะเอาไปให้หมาที่บ้าน แต่ขอน้ำจิ้มด้วยนะ เออ ใช่ไหม เหมือนกัน อืม ค่ะ อ๋อ หมากินน้ำจิ้ม อันนี้ลิงก็เหมือนกัน โอ้ แต่ว่าเวลาเราไปที่ท่องเที่ยว
ใช่ใช่อย่างลพบุรีไหม โอ้ ใช่ค่ะ เราจะเจอเยอะมากเลยนะแบบเนี้ย ค่ะ ใช่เวลาที่ถือของอะนะ ลิงเข้ามาคว้าเลยนะฮะ แต่อย่าไปแกล้งมันบางทีมันโมโหขึ้นมาเอาใจลิงไม่
ซะขอขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปขำๆจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าแองเจลจริง จ้าสนุกสนานได้รอยยิ้ม
กันไปในยามบ่ายแบบนี้นะคะ ย้ำตรงนี้นะอย่าลืมดูบอลคืนนี้ด้วยนะสี่ทุ่มฝ่าๆมามะมาดูทีมฟุตบอลทีมชาติ
ไทยกับการแข่งขันเอเชียนคลับคอลิไฟล์หรือว่า
รอบคัดเลือกนะครับเกมนัดสุดท้ายแข่งขันกันที่อุสเบกิสถาน
ก็เวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีและจะเริ่มคิกออฟกันประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ติดตาม ครับ
ก็ได้กับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง รวมไปถึงดูทางออนไลน์ได้ด้วย นะ ทางไทยรัฐออนไลน์ ครับ ค่ะก็ คือไทยรัฐออนไลน์และอ่า สนุกแน่นอนนะคะเชียร์ไทยให้กึกก้องกับวาระแห่งชาติไทยอ่าวันนี้ดูแล้วเวลาใกล้หมด ใช่ครับ เอ เอส Play ครับ

คุณผู้ชมส่งมาบอกคุณ จูด้งหล่อมาก ด้วย นะ ค่ะขอบคุณ ค่ะ ฮะ อุ๊ยจริง อุ๊ย โอ้โฮ เอาใจเลยครับคุณผู้ชม แหมอา คุณ ผู้ชมครับ เดี๋ยวเราลากันไปด้วยคลิปน้องแมวขยันแหย่ปลานะครับ
ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่หมดเวลาของเราสามคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ